ปัญหาอาจจะแก้ได้ยาก
แต่ความเหน็ดเหนื่อยจากปัญหาแก้ได้ด้วยความรักจากคนในครอบครัว
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันก่อนครับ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
ครอบครัวผมอยู่ในบ้านหลังนี้แปดคนครับ
มีเมียผมชื่อนางแหวว มีลูกสาวอีกสองคน ชื่ออ้อม คนที่สองก็ชื่อลำไย และอ้อมมีลูกชายอยู่หนึ่งคน ชื่อน้องตาม
ส่วนลำไยก็มีลูกอยู่สองคน คนโตชื่อน้องบิว คนเล็กชื่อน้องเสก แล้วก็มีหลานมาอยู่ด้วยอีกคนนึง เป็นลูกของลูกสาวคนโต
ผมก็มีอาชีพหลักๆ คือทำนา แต่ผมไม่มีที่ของผมหรอกครับ ผมไปเช่าเขาทำก็ไม่มีเงินลงทุน ผมก็ไปกู้ธนาคารมา
ฝนผมก็เข้าป่าชุมชนไปหาเห็ด
หาปลาหว่านแห

ก็ทำให้ผมเป็นหนี้ประมาณสองแสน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

พยายามตัดให้มันช่วยพ่อได้หลายอะจ้ะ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
นอกจากหาปลาแล้วพ่อก็จะพาไปหาเห็ด
ส่วนเมียผมก็มีอาชีพทอเสือ
ตอนจะทอเสือก็ต้องไปหากบผมก็ต้องออกไปกับลูกสาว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
เวลาไปถอนก็จะไป สามสี่ ชั่วโมงแล้วก็กลับค่ะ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
วันหนึ่งถ้าเร่งทอว่าได้วันละสองผืนจ้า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

หนูกับน้องเลยมาทำขนมโคกขายหน้าบ้านกันจ้ะ
ก็ขายสามโมงเช้าถึงห้าโมงเช้าจ้ะ
ประมาณห้าปีก่อนเมียผมก็นั่งทอเสืออยู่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
ตอนนั้นนั่งทอเสืออยู่ก็ปวดขาขึ้นมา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
ผมต้องไปนอนเฝ้าลูกสาวไปเฝ้าก็จัดของให้ไม่ถูกใจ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

อ้อมกับลำไยผมก็เป็นห่วงอนาคตเขานะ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
เพราะอยากให้มีรายได้จะได้มีเงินมาเลี้ยงลูก

ส่วนหลานสี่คนของผมเนี่ยผมก็อยากให้เรียนสูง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
เราก็ช่วยแกทำงานไม่ค่อยได้เท่าไหร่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
พอให้แบ่งภาระแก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

ต้องซับน้ำเช็ดน้ำตลอดครับ

ทั้งลูกทั้งหลานทั้งผมทั้งเมียผมแหละ

เอาผ้าบิดวิดตักน้ำออกจากบ้านกันจ้ะ

กลัวจะโดนปลั๊กไฟพัดลม
กลัวจะดูดลูกดูดหลาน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

ผมก็จะเก็บไว้ให้หลานเรียนหนังสือ
ถ้าหากว่าผมเป็นอะไรไป
ผมกลัวหลานผมจะไม่ได้เรียนหนังสือ
แล้วผมก็อยากจะมีเงินมาปรับปรุงบ้าน

แล้วผมกลัวจะเป็นอันตรายกับลูกกับหลาน

ทุกวันนี้ผมก็พยายามจะทำให้ครอบครัวดีขึ้นครับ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

ก็ถ้ามีราคามันก็ขายได้ ถ้าราคาน้อยบางทีก็เก็บไว้กินบ้างครับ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

ก็มันมีรับจ้างทั่วไปนะใครจ้างก็คือไปทั้งหมดอะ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
ฉีดยาถากรุ่นมันรุ่นอ้อยก็ไปหมดแล้วครับก่อนได้ตังค์มา
เห็นในเรื่องราวชีวิตนั่นน่ะลุงดำจ๋าเห็นบอกลุงถึงกับล้มเลยเจ็บหลังเหรอครับ

เล่าให้ฟังหน่อยสิครับวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ตัดตัดอ้อยอยู่บางทีบิดตัวไปบิดตัวมาลุกไม่ขึ้น ต้องนั่งลงครับ
แล้วทำยังไงครับวันนั้นปฐมพยาบาลกันยังไง
ก็นั่งพักค่อยขยับทีนิดทำต่อไปสักถึงเย็น

ไม่กลับครับเพราะถ้ากลับก็เงินก็ได้น้อยนะครับ เลยต้องสู้

ไปถึงหมอหมอก็บอกว่า กล้ามเนื้ออักเสบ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
กลัวลูกหลานจะลำบาก กลัวจะไม่มีจะกินครับ
รายได้ของลุงเป็นรายได้หลักของบ้านแล้ว
รายได้เสริมก็มาจากป้าแหววช่วยทอเสือเหรอป้าเหรอ?

ทำยากไหมเสือป้าแหวว
ก็ใช้เวลาอยู่จ้ะตอนที่ร้อยเชือกจ้ะ
มันต้องร้อยมันต้องถีบนู่นนี่นั่นยากอยู่เหมือนกันนะ

โอ้แบบนี้นี่เองคุณผู้ชมนี่

ก็ได้เยอะก็โอ้จ้ะ
โทโอโทโอด้วยนะโอด้วยนะเออ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับอาชีพทอเสือนะฮะ
เพราะว่าจริงแล้วนี่ก็เป็นงานหัตถกรรมงานฝีมือเลยเนอ

เห็นบอกว่า วันนั้นน่ะใช่ไหมกำลังทออยู่ใช่ไหมในเรื่องราวอะ

วันนั้นทอไปอยู่ดีก็ปวดท้องขึ้นมาค่ะ
ขาก็ยกไม่ได้ปวด
แล้วไปหาหมอ หมอบอกว่า เป็นฝีในตับ
แล้ววันนั้นนะครับพอหมอบอกงั้นแล้วรักษายังไงได้อยู่ยาอะไรมากินยังไงป้า
ก็ให้ยามากินค่ะแล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อให้ด้วย
ตอนนี้ก็พอที่จะเดินได้อะไรพอได้อยู่ใช่ไหมครับ
ไปได้อยู่แต่ทำงานหนักไม่ได้

เคยเครียดจัดถึงขนาดไหนครับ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

ลุงดำแล้ววันนั้นลุงดำอยู่ด้วย

มาถึงลูกสาวคนโตอ้อมที่บอกว่าอ้อมเนี่ยนอกจากรับจ้างทั่วไปแล้วอ้อมยังช่วยทำอะไรอีกครับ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

ก็ห่วงแกจ้ะ เห็นแกทำงานหนักก็ อยากช่วยแกก็ช่วยไม่ค่อยได้มากเท่าไรก็อยากช่วยจ้ะ ก็รักแกมาก

ก็รักพ่อ ก็เวลาพ่อมีงานส่วนมากหนูก็จะไปกับพ่อค่ะ ก็ไม่อยากให้แกทำงานหนัก

มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อบอกเลยลูก หนูรัก
พ่อนะไม่อยากให้พ่อทำงานหนัก
ก็รักลูกแหละ ลุงห่วงอะไรครอบครัวมากที่สุดครับ
เรื่องหนี้เกิดถ้าเป็นอะไรไปก็ไม่มีคนจะหาเงินมาใช้หนี้ได้ละ

สองแสน สองแสนครับซึ่งกู้มาทำอะไรครับลุง
ก็กู้มาทำนารักษา สาเมียเนี่ยครับ ห้าปีครับ กี่ปีแล้วครับ
จะมีอะไรอีกครับที่เป็น บ้านมันเป็นยังไงก็เรื่องบ้าน มันต่ำกว่าถนน
เวลาฝนตก เพราะว่าถนนมาทีหลังไง ทำไมถึงต่ำกว่าถนนล่ะครับ
มันมาสูงกว่า ฝนตกมามันก็น้ำมัน ลาดลงเข้าบ้านเลย
ถ้าฝนมันตกกลางค่ำคืนทำไงอะลุง พากันลุกยกปลั๊กไฟขึ้นบนหมด
แล้ววิทย์กันไปเป็นชั่วโมงไหมครับ ก็ประมาณถึงตีสองนะครับ
แน่นอน แล้ววันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตลุงดำคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็คิดว่าถ้าได้ทุนไปก็จะเอาไปใช้หนี้ก่อนครับ ที่เหลือก็จะไว้ให้ทุนนักเรียน
ไปโรงเรียนครับ แล้วก็ ถ้าเหลือ จากเด็กๆก็
คือว่าจะต่อเติมบ้านจะทำยกบ้านให้สูงขึ้นนะครับ
กลัวว่าเกิดนอนหลับเพลินปลั๊กไฟอยู่ข้างล่างน้ำเข้า

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับลุงจ๋าสู้กันนะ

คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
หลายครั้งที่คนในครอบครัวล้มลง
เพียงแค่กำลังใจดีจากคนที่เรารัก
ก็สามารถพลิกความรู้สึกที่จมดิ่ง
ให้กลับลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง
ช่วงหน้าครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของลุงดำ
จากบุรีรำให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กำกกและนำไปตากบนลาว

กรัมภายในเวลาสามนาทีครับ

มาแล้ว
วินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของลุงดำนะครับ

จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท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

คงได้ดูรายการเราบ้างเนอะ ครับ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

มีโอกาสแล้วใช้โอกาสให้ดีที่สุดนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญลุงดำมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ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

ลุงเลือกเรื่องนั้นที่ลุงมั่นใจที่สุดนะครับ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

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
ที่สองสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรำ เรื่องที่สามพรศักดิ์ส่องแสงเรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าวอลเลย์บอล
เอาที่สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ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

ใช่ไหมเพราะบุรีรำของเราก็สถานที่ท่องเที่ยวเด่นเยอะเลยนะลุงเนาะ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

ก็มีเคยไปที่เขาพนมรุ้งที่เดียวนะครับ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

ปีที่แล้วประมาณปีห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองนะครับ โอ้โห ก็เป็นสิบปี
แล้วที่ไม่ได้ไปเลยนะครับก็ยุ่งเนอะทำงานกันนะครับครอบครัวนะครับ ลุงจ๋าแล้วลุงเคยไปตอนที่เกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ส่องแสงลอดผ่านประตูบ้างไหม

มันสวยมากเลยนะ ที่ตอนที่พระอาทิตย์ส่องแสงแบบแล้วเข้าไปที่ประตูหลายๆนั่นน่ะ

เวณนี้แหละครับลุง ลุงเลือกแล้วนะลุงก็ต้องตอบนะ
สมาธิดีดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดต่อไปนี้ไม่ใช่เดือนที่เกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ส่องแสง
ลอดประตูทั้งสิบห้าบาน ตัวเลือกที่หนึ่งมีนาคม
ตัวเลือกที่สองเมษายนตัวเลือกที่สามตุลาคม
ตัวเลือกที่สี่พฤศจิกายน ก่อนจะมาออกรายการลูกสาวได้ติวเข้มให้ผมสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ถามลูกสาวว่า ลำไยที่ท่องเที่ยวบุรีรัมย์มีกี่ที่ลูกสาวบอกมีสิบสองที่
พร้อมไหมครับคุณลุง ถ้าพร้อมแล้วลุงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ พร้อมครับ
สี่เดือนพฤศจิกายนครับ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
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยหลังจากที่ตอบครบสี่ข้อแล้วนะครับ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

อ้อมนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องอ้อม
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องก็คือเรื่องต้นกก พรศักดิ์ส่องแสงบ้านของเรา วอเรย์บอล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

จะดี จะงามเลยจะเยอะเลยใช่ไหมฮะเออนะแล้วก็ต้องเอาไปตากก่อน ตากเสร็จแล้วก็ถึงจะมาเจียด มา ตาก มาเจียก
เด็กน้อยทำไหมเด็กน้อยอะ เด็กน้อยยังไม่รู้เรื่องยังไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่

ช่วยให้ทำให้ของเสียทำได้

พร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

อันนี้คือตากแห้งเรียบร้อยแล้วเหรอ

นะครับมีกกมียางให้และมีลาวนะครับ

แล้วนำกกไปตากที่ราว

เอาที่ลูกมัดเสร็จแล้วไปแขวนไว้ที่ลาวนะ

และกติกาของเรานะครับคุณผู้ชมครับ

กำกกและนำไปตากบนลาว

ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแม่ถอนกก

ถอนกกแล้วก็ทอศาสตร์จ้ะ

ไปถอนประมาณสามโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ก็ได้ประมาณสักห้าหกถุงปุ๋ยจ้ะ

เริ่มครับ ไม่ค่ะ

เอ๊ะ
เปล่าแล้วนะครับ

เก้าแล้ว เก้าแล้วนะครับ สิบ สี่ สิบห้า สิบห้าแล้ว แล้ว
อีกแค่๑๕กรัมนะครับ
ยี่สิบแล้วตอนนี้เหลืออีก
แค่สิบห้ากรัมเท่านั้นนะฮะ

สิบห้ากรัมนะครับหนู
อีกห้ากรัมเท่านั้นเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็วแล้วครับเวลามันไล่มาแล้ว

อ้อมคิดว่าทำได้ไหมทำได้

กองเชียร์ได้ไหม ได้ ได้ใช่ไหม

ขอบคุณทั้งสามท่านครับขอบคุณครับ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

ก็คือเรื่องพรศักดิ์ส่องแสงบ้านของเรา

อ้าวขอให้โชคดีนะครับขอเชิญลำไยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ใช่ค่ะตอนเรียนก็ชอบดูแล้วก็ชอบเล่นค่ะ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
พี่ปียนุษย์เนี่ยจริงแล้วหนูว่าเขาเก่งไหมล่ะ?

ก็เก่งกันทุกคนแหละต้องช่วยกันมันต้องร่วมมือกันเนอะเป็นทีมอะนะหนูเนอะ

เอาละ วอเล็กบอลนะลูก
แต่มันเป็นเรื่องของพี่ปียนุษยแป้นน้อยนี่แหละนะครับลูก

เพราะฉะนั้นสมาธิดีคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปิยนุษย์แป้นน้อยเกิดเดือนอะไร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

ตัวเลือกที่สามกันยายน
ตัวเลือกที่สี่พฤศจิกายน
ก่อนจะมารายการหนูก็ศึกษาเรื่องวอลเลย์บอลของทีมชาติไทยมาค่ะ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

ขอเชิญแม่แหววมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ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

ภาพบนตู้บานขวามือสุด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

ตู้นี้อยู่กับห้องลำไยค่ะ
ลำไยซื้อมาก็เข้าไปบ่อย

ค่ะ ข้อเลือกที่สองจ้ะหกตัว

ครับ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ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

บนราวนะครับจำนวนสามสิบห้ากรัมนะครับภายในเวลาสามนาทีจะได้โบนัสกลับไปเท่าไร คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของลุงดำจากจังหวัดบุรีรำจะได้รับทุนต่อ
วิตไปเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้า
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับ
ครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการต่อ
ถูกในแต่ละข้อนะครับจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

วันนี้นะครับมีโบนัสหลังตู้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

จากเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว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

ฝนตกมาทีน้ำก็ไหลเข้าบ้านท่วมบ้านน้ำ

พัดลมกลัวจะดูดลูกดูดหลาน

เพราะผมติดหนี้เขาอยู่สองแสน

ผมก็จะเก็บไว้ให้หลานเรียนหนังสือ
ถ้าหากว่าผมเป็นอะไรไป
ผมกลัวหลานผมจะไม่ได้เรียนหนังสือ

ไม่ใช่เดือนที่ปรากฏการณ์
ดวงอาทิตย์ส่องแสงลอดประตู

สี่เดือนพฤศจิกายนครับ

ตั้งแต่ข้อแรกเป็นต้นไปนะครับถ้าถูกข้อแรกนะฮะ ก็จะใจชื้นขึ้นนะครับ ห้าพัน บาทรออยู่นะครับในข้อแรกถูกไม่ถูก ถูกครับ พฤศจิกายนนะครับไม่ใช่เดือนที่เกิดปรากฏการณ์ดวง
อาทิตย์ส่องแสงลอดประตูทั้งสิบห้าบานนะครับ
ในวันที่ สามถึงห้า เมษายนและ แปดถึงสิบ กันยายนของทุกปีดวงอาทิตย์
๕๐๐๐บาทรออยู่นะครับในข้อแรก
ที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคมและ ห้าถึงเจ็ด

ส่องแสงรอดประตูทั้งสิบห้าบานเช่นกัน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

กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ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

พ่อก็จะพาไปทอดแหหาปลา
เราก็ช่วยแกทำงานไม่ค่อยได้เท่าไหร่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

กำกกนะครับและนำมาตากบนราวนะครับ

อ้อมทำได้หรือไม่ได้ครับ

เวลาสามนาทีนะครับทั้งครอบครัวนะฮะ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

ภาพบนตู้บานขวาสุดมีปลาทั้งหมดกี่ตัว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

และเราไปลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทในข้อที่เหลือนะครับ เป็นไร

ภาพบนตู้บานขวาสุดนะครับ
มีปลาทั้งหมดห้าตัว
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งข้อไปลุ้นเงินแสนกันต่อนะครับ
ข้อสุดท้ายนะครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องวอเรย์บอลครับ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
อยากให้แกพักผ่อนบ้างไม่อยากให้แกเหนื่อยมาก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

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

ตอนนี้ครอบครัวของเรานะครับ
สิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอกด้วยกันนะครับ
กุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งใครครับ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

กุญแจต่อชีวิตสองดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีนะครับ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

ไม่ออกครับลุงไปเลย ไปเลย ไม่ออกลุงโอ้สี่ตู้เลยอะโอ้โห

มาเลยลุงเข้าที่เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไอ้ลำไยต้องทำเวลาแล้วลูกพ่อ

ไปไปไปไปไปไป เอา

กลับไปเท่าไร
โชคดีนะครับ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

คือตู้โบนัสหมายเลขสี่ครับ
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ

โบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ

ครอบครัวของลุงดำนะครับจากบุรีรำนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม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

หมายถึงว่าได้อีกหลายชีวิตในบ้านหลังนี้นะครับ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

ครอบครัวผมมีอยู่ห้าคนครับก็มีตัวผมคนหนึ่งแฟนผมชื่อฝนอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้วครับแล้วก็มีลูกด้วยกันสามคน
ผมเป็นห่วงอนาคตของพวกเขา จะไม่อยู่มีกินไหม จะมีเงินส่งเสียให้เขาเรียนหนังสือไหม
แล้วผมก็ฝันว่าอยากจะมีบ้านที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัย ให้ครอบครัวผมได้อยู่อย่างสุขสบาย
วันนี้เป็นตัวแทนของคุณหญิงอุสานะครับมนเสรีนุสรนะครับ
ได้ทำเงินจำนวนนึงนะครับมามอบให้กับครอบครัวของน้องเล่ในวันนี้

เล่ ครับ มีอะไรอยากจะกล่าวไหม ก็อยากขอบคุณคุณหญิงอุตสาที่มอบเงินสามหมื่นให้ผมไป
ได้สร้างบ้าน ผมก็จะเอาไปสร้างบ้านให้ลูกอยู่ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้คุณหญิงท่านดูอยู่นะครับอาจจะยิ้มแล้วก็มีความสุขนะครับคุณหญิง
ขอให้คุณหญิงสุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนี้ขอบคุณตัวแทนนะครับและขอบคุณน้องเล่ด้วยนะครับขอบคุณน้องเล่ด้วยนะครับ
ตอนนั้นน้องพอสได้เดือนสองเดือนแม่น้องพอสขอแม่ไปทำงานให้แม่เลี้ยงหลานเก็บผ้าหนีแม่ไปเลย
พอได้มีลูกมาแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยค่ะแม่คงจะเหนื่อยกับเรามากกลับมาขอขมาเขาค่ะ
กรอกน้ำสมุนไพรใส่ขวดจำนวนสามสิบขวดภายในเวลาสามนาที

จะได้รับโบนัสกลับไปบ้านเท่า

เริ่มใหม่